เอาซะนะ คุณผู้ชมอย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ ถึงแม้ว่าหลวง อ้าวฮะ
พี่กาโตะตอนนี้ศึกแล้วจากหลวงพี่กลายเป็นพี่หลวงแล้ว
ใช่ไหมคะหรือว่าทิศกาโตะนะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้หญิงเนี่ย
เขาออกมาขอโทษแล้วที่ทำให้วงการพระพุทธศาสนา
เสื่อมเสียงอะนะคะเสื่อมเสียทีนี้คนที่ให้กำเนิดเรื่องนี้คือใคร
หลวงพี่ย้อยเป็นคนออกมาแฉใช่ไหม เฮ้ยทำไปทำมาดูเหมือนว่าจะไม่จบนะ ครับ
ทำไมอะ เพราะมีคนมาแชร์หลวงพี่ย้อยเหมือนกัน
บอกว่าท่านเองก็ใช่ย่อยนะก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องไปผัวพันกับศรีกาเหมือนกัน
อ้าวเหรอ เออเนี่ยคุณผู้ชมเราลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ
ซ้ายมือตอนที่หลวงพี่กาโตะเนี่ยกล่าววาจาศึกนะคะ ลาศิกขานะ
ลาศิกขานะคะขวามือพี่ย้อยค่ะหลวงพี่ย้อยค่ะ
ออกมาเปิดเผยคลิปเสียงของพระนักเทศชื่อดังทางปากใต้กับศรีดา
นี่แหละเป็นคนที่ออกมาแฉนะคะจนเป็นข่าวกลายเป็นเรื่องโด่งดังมาเลยนะคะ
เพื่อให้มีการตรวจสอบข้อได้จริงคือหลวงพี่บอกว่าหากมีการทำผิดจริง
ก็ต้องปราชิกแล้วก็ศึกจากความเป็นพระเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา
แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วมีพยานหลักฐานผลสอบบอกว่าไม่ผิด
ก็ทำหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมต่อไปได้ยืนยันว่าไอ้ที่ทำลงไปเนี่ย
ทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีเจตนากันแกล้ง
หรือทำร้ายใครหวังให้เกิดความขัดแย้งภายในวัดอ่า
หลวงพี่กาโตะศึกแล้วทางพระธรรมวินัยถือว่าจบสิ้นแล้ว
หลวงพี่ย้อยท่านประกาศเลยนะคะว่าจะยุติการติดตาม
และขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้แปลว่าหลังจากนี้
จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ค่ะ ไม่แฉไม่อะไรละ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีครับรู้สึกที่ว่า ท่านพระรูปนั้นได้ลาสิกขาเพื่อที่จะไม่ได้การทำลาย
พระศาสนาต่อไปนะฮะ ไม่ในกรณีอื่นๆต่อไปอะถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาอีกอะ ก็จะต่อสู้เพื่อปกป้องพระศาสนาครับ นี่หลวงพี่ย้อยให้สัมภาษณ์นักข่าวไทยรัฐทีวีตอนที่หลวงพี่กาโตะเนี่ยสึก
แต่หลังจากนั้นคุณผู้ชมหลังจากให้สัมภาษณ์แล้วปรากฏว่า
หลวงพี่ย้อยเองก็ถูกเจ้าอาวาสวัยวัชกร
แล้วก็พระลูกวัดราชบำรุงออกมาแฉเหมือนกันนะคะ
ว่าตอนจำพรรษาอยู่ที่วัดราชบำรุงหลวงพี่ย้อยก็ใช่ย่อยนะ
มีพฤติกรรมผัวพันกับศรีกาจนเป็นเหตุให้ต้องหนีออกจากวัด
จำพรรษาที่วัดหน้าพระรานอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเหมือนกัน
อ้าวนี่ค่ะคุณผู้ชมต้องตรวจสอบหลวงพี่ย้อยด้วยไหมเนี่ย
อันนี้แต่ว่าเราต้องไปถามหลวงพี่ย้อยถูกไหม
ต้องกลับไปถามเจ้าตัวใหม่ ท่านว่าไงท่านว่าไง
ไม่ทันได้ถามความจริงจากปากหลวงพี่ย้อยค่ะ หายตัวไปอย่างไร้วี่แววเลยนะคะ
โยมอุปถากบอกว่าหลวงพี่ย้อยเนี่ยถือกระเป๋าออกจากวัดไปสักประมาณเที่ยงคืน
แล้วก็กลับมาช่วงย่ำรุ่งแล้วก็ออกไปอีกครั้ง
โดยที่ไม่รู้ว่าไปที่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าหลวงพี่ย้อยอยากจะชี้แจง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียินดีอย่างยิ่งเลยนะคะหลวงพี่ย้อยค่ะ อืม
ส่วนนางสาวตองคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าต้องอนุโมทนาบุญแล้วก็ขอโหสิกรรมกับหลวงพี่กาโตะด้วยนะ
เธอบอกแบบนี้จากนี้ไปก็ต่างคนต่างอยู่เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะกลับไปคบกับพี่หลวงกาโตะ
เดี๋ยวอันนี้แปลว่าอะไร
แปลว่ายอมรับไกลๆไหมคะ หรือยังไง อ่า เออยังไงอะ เอ้า ถ้าถึงขนาดบอกว่าไม่กลับไปคบกับ พี่หลวงกาโตะ
ก็แสดงว่าก่อนอันนี้เคยคบอะดิ เออ แล้วเธอว่าไงต่อ
ลองฟังไหมคะเอาฟังจากปากเจ้าตัวเต็มเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ก็ยอมรับว่ามีคนมาเอ่อ แบบแบบยังไงก็อ่าโจมตีตองเยอะ อ่า โจมตี
ตองเข้าใจทุกคนนะคะตองเข้าใจทุกคนแล้วตองรับรับน้อมรับทุกคนทุกความคิดเห็นเลย
ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ว่าตองก็ยังเชื่อมั่น
ยังไม่เสียใจที่ตองได้ตัดสินใจทำอะไรลงไป
แล้วก็ขอโทษขอโทษทุกคนก็พูดเหมือนเดิมค่ะ
ขอโทษทุกคนขอโทษวงการพระพุทธศาสนาถ้าจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่จริงๆเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูก
ถ้าจะถามว่าใครผิดมันคือผิดทั้งคู่
พี่เบิร์ต เมื่อกี้พี่ถามได้ยินจากปากเจ้าตัวแล้วใช่ไหมคะ ครับ พอพอ
พอจะประมวลข้อมูลได้แล้วผมว่าคุณผู้ชมก็พอจะประมวลข้อมูลได้เช่นเดียวกัน
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งท่านเราไม่ต้องไปสัมภาษณ์เลยนะคะ
ท่านออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเลยเองเลยอาจารย์ออสอาจารย์ออสเกี่ยวอะไร
เกี่ยวค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ออสหรือว่ารองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
เป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คือพระนักเทศชื่อดังทางปากใต้ฝ่ายหญิงคือสาวต่อเต่าอะค่ะ สรุปว่าตัดต่อไหมหรือดัดแปลงอะไรไหม อาจารย์ออสบอกว่าผลการเปรียบเทียบสเปกตรัมของเส้นเสียง
ในคลิปที่มีการนำมาแฉพบว่าอย่าเว้นช่วงนั้นนี่เกรงอยากรู้จะแย่แล้วเกรงจะแย่แล้ว ไม่มีการตัดต่อใด ๆลักษณะของสเปกตรัมของเส้นเสียงเป็นโทนั่นไงล่ะ
พี่หลวงกาโตะที่สอนธรรมะก่อนหน้านี้มาเปรียบเทียบบางคำที่อยู่ในคลิป พบว่า สเปกตรัมของเส้นเสียงมีความเหมือนกันค่ะ สเปกตรัมของเส้นเสียงเนี่ยนะฮะอยู่ในโทนปกติที่ไม่มีรอยตัดต่อ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยลักษณะของสเปกตรัมของเส้นเสียงในหลาย ๆ คลิปเนี่ยเป็นลักษณะของโทนเดียวนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้าย

สเปคตรัมเป็นเรื่องของฟิสิกส์ไงต้องให้ลูกศิษย์เนี่ยที่เรียนฟิสิกส์เนี่ยมาดูนะคะอาจารย์ออสน่ารักมากเลยนะคะเรื่องร้อน
สุดยอดจริงนะปรากฏว่าท่านก็ยืนยันนะว่าไม่มีการตัดต่อ